เขาบอกว่านางฟ้าเนี่ยไม่ได้มีแค่ในนิทานนะครับคุณผู้ชม
ยายาอุรัสยานางเอกของเมืองไทยค่ะ
ฉายานี้ให้เธอเลยแล้วกันเพราะว่า
ภารกิจสร้างโรงเรียนให้กับเด็กบนดอย
หลายคนบอกว่าอุ๊ยสวยอย่างกับนางฟ้ามาโปรดเลยคราวนี้นะคะ
นี่แหละค่ะไปกันที่จังหวัดแม่ห้องศรตอนนี้นะคะ
น้องยายาแบบว่าทุ่มเงินช่วยสร้างปรับปรุงโรงเรียน
ให้น้องหนูมีสถานที่เรียนที่ดีขึ้น

น้องยายาเนี่ยเป็นโต้โผเปิดรับบริจาคเงินทำบุญนะคะ
เพื่อมาร่วมสร้างโรงเรียนห้วยห้อมค่ะ

ซึ่งตัวเองเปิดบัญชีแล้วก็บริจาคเงินตัวเองไปด้วยนะ

ที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้เดือนกรกฎาคมเนาะ

บอกว่าโรงเรียนใกล้จะเสร็จแล้วนะคะพี่
ทางนี้ยายาบอกมาด้วยว่าอิ่มใจมากเลย

แล้วก็การบริจาคเงินเพื่อสร้างโรงเรียนนะคะ
ยาย่าเองทำมาอย่างต่อเนื่องนะคุณผู้ชม
ทั้งที่แบบออกสื่อบ้างไม่ออกสื่อบ้าง
แต่เชื่อไหมคะว่าทุกครั้งยาย่าบอกเลยว่า
ทั้งตัวย่าเองแล้วก็คุณแม่รวมไปถึงทีมงาน
จะลงพื้นที่ไปเองนะไปตามท้องถิ่นต่าง
ไปพูดคุยแล้วก็ไปศึกษาประวัติ
รวมไปถึงมองหาเหตุผลเพื่อกลับมาตัดสินใจว่า

เพราะมันก็มีหลากหลายโรงเรียนที่ขาดแคลนใช่ไหม
บอกเลยว่าเธอบอกว่าบุญใหญ่แบบนี้
การสร้างโรงเรียนการให้โอกาสทางการศึกษาแบบนี้

เพราะว่าน้องย่าให้ความสำคัญกับการศึกษาของเด็กมาก
เห็นแบบนี้ยกให้เลยค่ะ
ฉายานางฟ้าเพื่อเด็กบนดอย
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการศึกษาค่ะ
เลยอยากจะสร้างพื้นที่ให้เขาได้เรียนได้เต็มที่
ตอนนี้เท่าที่คุณแม่เล่าให้ฟังใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ
สิงหา สิงหาจะจะจะสร้างเสร็จค่ะ
ซึ่งหลังจากที่เขาสร้างเสร็จพวกเราก็จะลงพื้นที่ไปค่ะ อืม
ย่าว่าถ้าเราไม่ช่วยเขาตอนนี้
โรงเรียนน่าจะสุดแบบอีกไม่นานอย่างนี้ถ้าไม่ได้ซ่อมค่ะ
ทำต่อไปเรื่อยๆ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่นะ ตอนนี้ผ่าน TikTok Live เนี่ยมีนางฟ้าในดวงใจคนไหนบ้างที่คุณผู้ชม
รู้สึกว่าเออนางเอกบ้านเราเนี่ยเป็นนางฟ้าทั้งในจอแล้วก็นอกจอพิมพ์
ชื่อมาบอกกันได้เลยอย่างเราน่ะเรานึกว่าเป็นพี่อ้ำพัชราภานะเพราะว่าเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือสังคมแล้วก็น้องหมาน้องแมวด้วย ส่วนตัวเป็นพี่แอนทองประสมเพราะว่าพี่แอนเนี่ยเขาก็ช่วยช่วงโควงโควิด
เขาไปเหมากระลงกะหล่ำชาวดงชาวดอยนะ